สมบัติสมโพธิทำอะไร ฮะ เก็บเห็ดเหรอ เห็ดอะไรอะที่เก็บอะ
เห็ดลมโอ้เขาขายดีไหมเขาขายยังไงแล้วเก็บได้เยอะหรือยังสมบัติ
ฮะ เยอะขนาดนี้เลยเหรออุ้ยตายแล้วรายได้ดีนะเนี่ย
คุณผู้ชมเมื่อกี้ถามสมบัติกับสมโพธิคุณเชื่อไหม
ชาวบ้านที่เชียงใหม่เขาไปเก็บเห็ดลมขายกิโลละตั้งห้าร้อยบาทแน่
ไปดูสิว่ารายได้ดีขนาดนี้เตรียมจะเข้าป่าไปเก็บบ้างดีกว่า
เห็ดลมเป็นยังไงเนี่ย ไม่ต้องถามสมบัติกับสมโพธิแล้ว
เดี๋ยวดิฉันไปถามชาวบ้านที่นี่ดีกว่าเขาเอาไปขายริมทางแล้วสร้างรายได้ดีด้วย
ไปที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ชาวบ้านเขาบอกว่าต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยนะไปเก็บเห็ด
จริงเห็ดมันมีหลากหลายชนิดในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาวางขายที่ริมทาง
บริเวณหน้าทางเข้าเขื่อนแม่กวงอุดมธาราคนผ่านไปผ่านมาคุณดูนี่แวะเวียนจอดซื้อกันเต็มไปหมด
ป่าที่ออกมามากในฤดูฝนแบบนี้มีทั้งเห็ดลมเห็ดแดงเห็ดโคนเห็ดไข่หาน
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะ
ที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือเห็ดลมนี่แหละ
ภาคกลางเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดหอม
แต่ภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกเห็ดไข่
โอ้โหมีหลายชื่อมากเลยเนาะ
ที่อย่างภาคเหนือเขาเรียกเห็ดลม
ขายอยู่ที่จานละห้าสิบบาท
แต่ถ้าหากซื้อสามจานเออเดี๋ยวลดให้จานละห้าสิบใช่ไหมสามจานเอาเป็นเท่าไหร่ดีคุณชนะ จานละห้าสิบสามจานเท่าไหร่ดี ฮะ เอาสามจานเออห้าสิบสามจานร้อยห้าสิบ ใช่ ร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ว่าเขาลดให้ถ้าซื้อสามจานร้อยเดียวพอ อ่า และนอกจากนี้ยัง เอ้ยจริงดิ เหมาเลย

ขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทนะ
ในแต่ละวันเนี่ยค่ะมีรายได้จากการขายของป่าเหล่านี้
หลายพันบาทเลยจ้า

มีเห็ดออกเยอะมากมันก็ช่วยสร้างรายได้เสริมเป็นเกาะเป็นกรรมให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วระยะเวลาที่จะเอาของป่ามาวางขายตอนนี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงนู้น
สิ้นสิ้นเดือนปลายเดือนสิงหาคมเลยหรือว่าอาจจะตลอดไปจนถึงตุลาคมเลย
อันนี้ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ว่าช่วงหน้าฝนมันก็เหมือนเป็นช่วงที่ของป่ามันออกเยอะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้เสริมจากการเข้าป่าไปเก็บเห็ด
ดูราคาเห็ดลมไปแล้วใช่ไหมกิโลกรัมละห้าร้อยบาทขายเป็นจานจานละห้าสิบอะ